ตั้งกลาง

เช้าวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาสูดอากาศอันแสนบริสุทธิ์ยามเช้า
สไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกแบบเมืองนอกครับ

กับอากาศเย็นสบายในช่วงสิ้นปีแบบนี้

เพิ่งคิดว่าผมมาอยู่ต่างประเทศนะครับ
นี่คือกลางกรุงเทพของเรานี่เองแหละครับ

ให้เราได้มาถ่ายรูปมาเก็บเกี่ยวความสุข
ในช่วงส่งท้ายปีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
แต่สำหรับใครที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศในตอนนี้

ตอนนี้ก็พบว่าหลายเมือง
มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นครับ
เมืองนั้นอากาศเริ่มเย็นลงอย่างต่อเนื่อง

ที่สำคัญบางพื้นที่มีฝนตกด้วย
แต่ละเมืองท่องเที่ยวนั้นจะเป็นอย่างไร

ในช่วงเดือนธันวาคมบริเวณทางตอนเหนือ
อากาศจะหนาวเย็นลงท้องฟ้าแจ่มใส

มีสภาพอากาศไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ
อุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ประมาณ สาม องศา

ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆมาก
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่
ต่อกันที่สหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษ
ในช่วงปลายปีนี้อากาศจะหนาวมากความชื้นสูงครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ประมาณสามไปจนถึงสิบสององศาเซลเซียต
ทางตอนเหนืออากาศหนาวเย็นกับมีฝนตกหนัก
ส่วนทางฝั่งตะวันตกมีลมแรงประกอบกับมีฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
ทางตอนกลางและตอนใต้มีหมอกหนา
ฝรั่งเศสพบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ประมาณ สาม ไปจนถึง สิบสาม องศาเซลเซียส
ทางตอนเหนือมาจนถึงตอนกลางอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดองศาเซลเซียต
ท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดจัดสลับกับมีเมฆมาก
ส่วนทางตอนใต้มีเมฆมากแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่ครับ
สหรัฐอเมริกาครับช่วงนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สาม ไปจนถึง สิบแปด องศาเซลเซียส
ทางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนัก
โดยเฉพาะบริเวณวอร์ชิงตันดีซีแล้วก็ฟอริดา
ส่วนทางภาคตะวันออกกลางและบริเวณภาคใต้
ตอนเหนือท้องฟ้าแจ่มใสดีสลับกับมีเมฆมากในบางพื้นที่
ในช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนวางแผนที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นไปสัมผัสหิมะกันที่ต่างประเทศนะครับ
แน่นอนครับอากาศที่เย็นจัดแบบนั้นคนไทยอย่างเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกันมากเท่าไหร่นะครับ
ดังนั้นวันนี้ครับรู้ก่อนร้อนหนาวมีคำแนะนำสำหรับการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปเจอกับอากาศหนาวๆอากาศเย็นๆกัน
จะต้องมีการตระเตรียมอะไรกันบ้างเพื่อที่จะทำให้การท่องเที่ยวนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุข
วันนี้มีคำแนะนำมาฝากครับ

เป็นผ้าเนื้อบางช่วยดักความร้อนของร่างกาย

ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา
มีทั้งแบบที่เป็นเสื้อและกางเกงครับ
สวมใส่ด้านในแบบเสื้อผ้าปกตินี่แหละครับ

เพราะว่าเสื้อเหล่านี้นั้นจะสามารถเป็นฉนวนกันความเย็นได้อย่างดีเยี่ยม

ควรที่จะเป็นผ้าที่ทอจากไหมพรมเส้นใหญ่

ยังสามารถที่จะปิดขึ้นมาได้ถึงบริเวณปาก

ก็สามารถจะคลุมลงมาถึงไหล่ได้ด้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอ

และยังช่วยให้อุ่นขึ้นได้มากเลยทีเดียว

ปล่อยให้มือแล้วก็เท้าสัมผัสกับอากาศเย็น
เป็นระยะเวลายาวนานอาจจะทำให้ป่วยได้
ดังนั้นจึงควรที่จะเลือกถุงมือแล้วก็ถุงเท้า

สามารถที่จะดักจับความร้อนของร่างกายไว้ได้
ทำให้มือแล้วก็เท้าของเราอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา

สำหรับเมืองที่มีอากาศหนาวจัดจนมีหิมะตก
ควรที่จะเลือกรองเท้าหุ้มส้นที่บุด้วยขนสัตว์ไว้ด้านใน
และควรเลือกรองเท้าที่มีพื้นครับ

เพื่อความปลอดภัยและความอบอุ่นของร่างกายครับ
เรื่องของสุขภาพร่างกายนั้นถือว่า

เฉพาะอย่างยิ่งใครที่จะไปบริเวณที่มีอากาศหนาวจัด

เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
แต่ถ้าหากใครกังวลเรื่องดังกล่าว
ตอนนี้ในเมืองไทยของเราครับมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยแบบนี้

รอต้อนรับนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส
เก็บเกี่ยวภาพความสุขกันในช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ที่สำคัญประหยัดเงินประหยัดเวลา
และยังสามารถให้จะได้ชื่นชมความสวยงาม
ไม่แพ้สถานที่อื่นในต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ